เป็นคลิปไวรัลของน้องๆสามคนเป็นเด็กผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะ
เธอสามคนนี้เรียกได้ว่าลีลาการ lip sync เพลงเนี่ย inner จัดเต็มมากๆ
ชาวเน็ตที่เห็นนะคะก็พากันแชร์ต่อชวนเพื่อนมาดู
ตอนนี้ยอดวิว สาม ล้านวิวแล้ว จะเด็ดขนาดไหนดูพร้อมกันเลยค่ะ

แต่จะสังเกตว่ามี สาม ดารา แต่ว่าคนที่ปากเป๊ะที่สุดก็คือน้องมอมแมมนี่แหละค่ะ
โดยคลิปวิดีโอนี้นะคะถูกเผยแพร่ผ่านสมาชิก Facebook ชื่อ
ชัยรักพินิษฐ์เป็นการร้องเพลงลิป
ประกอบเพลงของน้องๆสามคนนะคะ โดยคุณสิทธิชัยรักพินิจเจ้าของ Facebook เนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา ว่าน้องๆทั้งสามคนนี้เป็นน้องสาวแล้วก็หลานสาวข้างบ้าน ชื่อว่าน้องมอมแมมวัยเจ็ดขวบ น้องกุ้งเต้นวัยแปดขวบ แล้วก็น้องกวางวัยหกขวบนะ คะ นั่นน่ะสิหก เจ็ด แปดโอ้ โห เหมือนนัดกันมาคลอด เกิดเรียง ปีกัน เลยทีเดียว แล้วก็อยู่ใกล้บ้านกันด้วยนะครับแหม
จุดเริ่มต้นของคลิปนี้มาจากที่น้องมอมแมมก่อน
เป็นหลานข้างบ้านชอบมาเล่นที่บ้านกับน้องสาวตน
น้องๆเป็นคนตลกชอบร้องเพลงก็เลยขออัดคลิปหน่อย
เอามาลงโลกโซเชียลปรากฏว่ามีคนชอบฮะ
โด่งดังกดไลค์กันท่วมเลยทีเดียว
เป็นเน็ตไอดอลสายใหม่นะ เดี๋ยวนี้มีเยอะที่น้องๆที่มีความสามารถ
แล้วแบบออกมาแสดงตัวตนที่แท้จริงแล้วชาวเน็ตก็เออเอ็นดูน่ารัก

คนที่มีพรสวรรค์นี่มีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมด
แต่เมื่อก่อนนี้ไม่ได้มีโอกาสใช้แววไง ค่ะ
คุณถ่ายทอดตัวเองออกมาให้โลกเห็น เออ
เราเห็นคลิปแบบนี้น่ารักตลอดเลยนะครับ
น้องเขาบริหารปากได้ดีมากเลยนะคะ ชื่นชมถูกต้องฮะ